ช้าอันเชิญหมอไก่มาแล้ว

ใช่แล้วมาเจอเจอกับเราทุกวันเสาร์วันอาทิตย์สุดสัปดาห์แบบนี้นะคุณผู้ชม

แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสามราศี
นะคะมาเริ่มกันที่ราศีแรกกันเลยดีกว่านะคะอย่าชักช้านะคะ
ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษ อ่าใช่ค่ะชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษ
ในตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยนะ
เหงื่อเนี่ยหยดเป็นปี๊บเลยนะคะเพราะว่างานเนี่ยหนักมาก
และงานหนักไม่ธรรมดานะเพราะว่างานเนี่ยจะมีในเรื่องของการแข่งขันเข้ามา
ใช่ค่ะมีเรื่องของการแข่งขันมีคู่แข่งเยอะ
ทำอะไรหันหน้าไปทางไหนเนี่ยมันมีคนที่เหมือนกับว่าทำงานแล้วแบบ
มันเหมือนก็แข่งกับเราตีเสมอเราอยู่ตลอดเวลา ครับ
คือเหมือนกับว่าคู่แข่งเนี่ยเขาพัฒนาปรับปรุงตัวให้เหมือนกับว่า
เอาชนะเราให้ได้ อ๋อก็ไล่บี้สูสีสูสีกันมามันก็แบบว่ากดดัน เหงื่อตก หน่อยอะ
เหนื่อยอย่างที่น้องใบตองบอก อ่าใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ย ค่ะ
ก็เลยมีในเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการปรับตัว
ใช่ค่ะการปรับตัวการพัฒนางานไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น
อย่างถ้าสมมติว่าคนที่ทำการค้าขายเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการปรับปรุงกิจการ
การปรับปรุงผลิตภัณฑ์ทำให้ผลิตภัณฑ์มันดีมากขึ้น
หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรนะคะการงานเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง
หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบเช่นสมมุติว่าไม่ได้ย้ายตำแหน่งไปไหนหรอก
แต่ว่างานเนี่ยอาจจะมีมากขึ้น อ่างานอาจจะมากขึ้นแล้วงานเนี่ย
นอกจากจะมีการแข่งขันภายนอกองค์กรแล้ว ยังมีการแข่งขันภายในองค์กรอีกด้วย ครับ โอ้โห
ก็ค่อนข้างหนักนะคะ ใช่ค่ะแต่ว่าต้องสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าดาวอังคารเนี่ย ปาดเหงื่อเหมือนกันนะคะ ค่ะ
เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้
ความอดทนเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่าทำสงครามอยู่แล้วนะคะ
นะคะต้องรอสักประมาณสามเดือน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สามเดือน หลังจากสงกรานต์ไปใช่ไหมคะ
ประมาณเดือนสิงหาคมเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าดวงมาฟ้าเปิด
ทีนี้เนี่ยดียาวไปถึงปลายปีเลย
เพราะฉะนั้นอดทนนิดเดียวเองสามเดือนเท่านั้นเอง
เดี๋ยวฝ่าฟันกันไปได้แน่นอนนะสำหรับราศีเมษยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งราศีที่น่าจับตามองก็คือ
ชาวราศีสิงค่ะ สิง น่าจับตามองยังไง
ชาวราศีสิงศ์นะคะเรียกว่าดวงเนี่ยดีสวนกระแสเลย
ดวงดีนับตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนวันสงกรานต์นี้เป็นต้นไป

ใช่ค่ะคือถ้าสมมติว่าในช่วงนี้ชาวราศีสิงศ์เนี่ย
มีปัญหามีอุปสรรคอะไรคาใจเนี่ย
ปัญหาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูกแก้ไขได้โดยง่าย
และดวงเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์อีกด้วย

เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงศ์เนี่ยควรจะพยายามเข้าหาผู้ใหญ่ให้มาก

อย่าอยู่เฉยนะต้องพยายามเข้าไปเจาะแจ๊ะหรือว่าเข้าไปหาผู้ใหญ่ถึงจะดี
เข้าไปดีนะอย่าเข้าไปบ่อยเดี๋ยวเขารำคาญ

แต่ต้องบอกว่าฟ้าเปิดเลยเหรอคะหลังสงกรานไป
ใช่ค่ะหลังสงการไปหนึ่งเดือนเรียกว่าดวงดีมาก
และจริงก็ยังดีต่อเนื่องไปถึงเดือนสิงหาคมเลย
โอ้โหถือว่าราศีสิงศ์นี่เป็นราศีที่น่าจับตามองมากเลยนะ
เรื่องที่มันแบบว่ามีปัญหาอยู่มันจะเริ่มคลี่คลายขึ้นด้วยถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นแล้วก็มีโอกาสก็รีบคว้าเอาไว้ในช่วงนี้แล้วกันเนาะสำหรับราศีสิงศ์นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่น่าจับตามองก็คือ

ใช่ค่ะชาวราศีมังกรนะคะในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยงานเครียดงานหนักสักนิดนึงนะคะ
แล้วคือชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะต้องเครียดอย่างเงี้ยไปถึงสักประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ อ๋อ
แต่ว่าเครียดเหนื่อยเนี่ยแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
คือต้องลงมือทำต้องมีในเรื่องของการแก้ปัญหาก่อนนะคะ
ไม่ใช่ว่ามีอะไรได้มาแบบฟุกฟรีง่ายไม่มี

ก็พอลงมือทำไปแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการลงทุนไง
พอลงทุนแล้วเราก็เฝ้ารอสักพักเดี๋ยวเราก็เห็นดอกออกผลมา
ใช่ค่ะในตอนนี้เนี่ยคือลงมือทำเนี่ยมีโอกาสได้นะคะไปถึงช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าหลังจากเดือนกรกฎาคมเนี่ยดวงเปลี่ยน นะในช่วงนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราอยาก ค่ะ อ๋อ
ทำอะไรเนี่ยโอ้ยากแล้วนะ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคเข้ามา ค่ะ
ตอนนั้นมีอุปสรรคจะทำอะไรเนี่ยโอ้โหมันเชื่องช้ามันยากที่จะประสบความสำเร็จ
ดูมันสโลไปซะหมด ใช่ค่ะเอาล่ะ
แล้วก็ยังมีอีกราศีที่น่าจับตามองด้วยเหมือนกันนะ
เหนือจากสามราศีที่พูดมานะคะก็คือ

ชาวราศีกุมนะคะในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าชีวิตอืดนะคะ
เหมือนกับว่างานเนี่ยเวลาที่เราหวังอะไรเนี่ยมันอาจจะประสบความสำเร็จช้า
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่มีคนที่จะคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์
แต่ว่าชาวราศีกุมเนี่ยเรียกว่าตกทุกข์ได้ไม่นาน ทำไมฮะ
ต้นร้ายปลายดีนะคะอีกไม่นานจะดีขึ้น
สักประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปและยิงยาว

ช่วงนี้หมอไก่บอกว่าอาจจะแบบว่าลำบากนิดนึง

แต่ว่าหลังจากสงกรานไปถูกไหมคะ

หลังจากสิบสามเมษายนเป็นต้นไป

ทนกันหน่อยเขาบอกฟ้าหลังฝนมันย่อมสดใสกว่าเสมออยู่แล้วนะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งราศีที่น่าจับตามองมากนั่นก็คือ

แต่เห็นว่ามีนราศีนี้ดวงดีนะคะ
ใช่ค่ะชาวราศรีมีนโดยรวมนะคะดวงชะตาถือว่าค่อนข้างดี
ชาวราศรีมีนเนี่ยเขาเรียกว่าดวงไปเรื่อยเนิบนะคะ

แต่ว่าเรียกว่าไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาทำให้แบบว่าเหนื่อยใจหนักใจ
ไปได้เรื่อยชาวราศรีมีนเนี่ยพื้นฐานเขาเป็นคนธาตุน้ำ
ธาตุน้ำเนี่ยเขามีดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง
สังเกตไหมคะว่าเวลาน้ำเราใส่ภาชนะไหนมันก็เป็นรูปร่างตามภาชนะนั้น

ก็คือหมายถึงว่าชาวราศีมีนเนี่ยเวลาที่เจอปัญหาก็สามารถปรับตัวได้ นะคะ
ในช่วงนี้ชาวราศรีมีนเนี่ยอาจจะต้องเจอกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบ้าง

นะแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ชาวราศรีมีนช่วงนี้มาบ่นกับดิฉันหลายคนว่างานเยอะ

ให้คิดแบบว่าเรามีงานทำมาดีแล้ว

เพราะว่าตอนนี้หลายคนเขาไม่มีงานทำ

มีงานทำมีงานเยอะดีแล้ว

เป็นช่วงเวลากรอบโกยก็รีบทำไปนะคะ
ก็เป็นราศีที่น่าจับตามองมากในช่วงหลังสงกรานนี้

คุณผู้ชมยังไงก็ให้อดทนแล้วก็สู้เป็นกำลังใจให้นะคะ

เลือกมาแล้วหนึ่งท่านนะคะได้แก่คุณอดีศักดิ์ค่ะ
เกิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ถามมาเรื่องของโชคลาภการงานและความรักค่ะ

ตามดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ
คุณอดีศักดิ์หาเงินเก่งมากแล้วก็คือ
มักจะมองเห็นช่องทางในเรื่องของการทำเงินก่อนคนอื่นเสมอ
แต่ว่าคุณอดีศักดิ์เนี่ยดวงเกี่ยวกับเรื่องของพวกลาบลอยไม่ค่อยมี
จะเป็นโชคลาภที่มาจากการทำงานน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ ใช่ ค่ะ อ่า
ส่วนในเรื่องของการงานนะคะในตอนนี้ถือว่างานยังดี
งานยังไปได้เรื่อยนะคะแต่ว่าในช่วงหลังวันเกิด
อาจจะต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ในที่ทำงาน
อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการคุยกับคน
การเจรจาการเข้าหาผู้ใหญ่อาจจะมีปัญหาได้
อาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาหรือว่ากิริยาสักนิดหนึ่งใช่ค่ะ
ส่วนในเรื่องของความรักเขาไม่ได้บอกมา ว่าโสดหรือยังไง
ใช่ค่ะเราก็ดูให้สองอย่างเลยนะคะ
ถ้าสมมุติว่ายังโสดอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา
มีคนเข้ามารักมาชอบว้าวใช่นะมีโอกาสที่จะสละโสดได้
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีคู่แล้วระวังครอบครัวจะล้าวฉานนะคะ

ใช่เพราะว่ามีเกณฑ์แบบว่ามีคนเข้ามารักมาชอบเพิ่มอีก
เสน่ห์แรงช่วงนี้ถูกไหมสำหรับคุณอดีศักดิ์นะ
ยังไงก็ครบถ้วนนะคะวันนี้คุณเป็นผู้โชคดีนะ
แล้วก็จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าวันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบมากหมอไก่
เป็นเซตมหามงคลเลยนะคะจากพระนครศรีอยุธยานะคะหลวงพ่อพระมงคลบพิตร

ใช่ค่ะนะคะก็คือเสริมในเรื่องของอำนาจบารมีหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้าค่ะ
เอาล่ะโอ้โหวันนี้ครบถ้วนเลยนะคะสำหรับใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้
ก็เข้าไปดูในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเรากดไลค์กดแชร์กันเอาไว้นะคะ
พรุ่งนี้ยังเจอกับหมอไก่พรุ่งนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไร

จะเสริมดวงยังไงให้แบบว่าดวงดีแล้วเป็นการทำนายเกี่ยวกับเรื่องของนางสงการ

ดีเลยช่วงนี้ใกล้จะถึงสงกรานแล้วด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ